ถามตัวเองถามพี่น้ำแข็งลองนึกดูว่าถ้าเราอยู่ในสวนสาธารณะอา
มีกระเป๋าสะพายวางอยู่แง้มนิดนึงเปิดไว้นิดนึง
เราจะเข้าไปดูไหมว่าในนั้นคืออะไร กลัวเป็นระเบิดอะ
ใช่ไหม คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคุณผู้ชมกล้าเข้าไปดูไหม เออ ค่ะ
เด็กสามคนชวนกันมาเล่นที่สวนแห่งนี้ ขอเปิดดูหน่อยซิบึ้มฮะ
ระเบิดครับ แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจสพแสนภูดาต้องลงพื้นที่ไปเลยฮะ
เป็นสนามเด็กเล่นท้ายซอยเจ็ดเคหะบ้านโพโครงการหนึ่งหมู่สอง
ตะบนสนามจันทร์ที่ฉะเชิงเซาพอระเบิดปุ๊บ มีคนเจ็บสองคนครับ
เป็นเด็กเก้าขวบคนหนึ่งโดนสะเก็ดระเบิดเจ็บเล็กน้อย
แต่อีกคนนึงนี่สิเด็กหกขวบสาหัสอะพี่น้ำแข็ง
โอ้โหโดนตรงไหนบ้างอะ โอ้ย เข้าดวงตาสะเก็ดระเบิดเข้าดวงตา
มือขวาโดนแรงระเบิดจนฝ่ามือฉีกขาดนะฮะ ส่วนเด็กแปดขวบ โอ้โฮ
อีกคนนึงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยปลอดภัยครับเนี่ยน้องคนนี้อาการสาหัสเลย
ในจุดเกิดเหตุเจอกระเป๋าสะพายวางอยู่วางอยู่บนพื้นพักเท้าของซุ้มที่นั่งครับ
คุณผู้ชมนี่กระเป๋าใบนี้ สภาพเหมือนโดนรูดซิปเปิดค้างไว้แล้วข้างในเนี่ยมีซากเทปพันสายไฟสีดำอยู่
คือมันเป็นซากเพราะว่าระเบิดไปแล้วแล้วก็มีคราบเขม่าวดินระเบิดติดอยู่ที่ตัวกระเป๋าด้วย
รอยเลือดก็กระจัดกระจายเต็มพื้นเลยฮะเด็กที่บาดเจ็บก็ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้
ยายของน้องบิ๊กไบท์ก็คือน้องคนที่เจ็บสาหัสเนี่ยคุณผู้ชมยายจิดาภาเล่าให้ฟังว่า
หลานเนี่ยนะหลานบิ๊กไบท์เนี่ยชวนน้องอีกสองคนรวมเป็นสามคนซึ่งเป็นญาติกัน
ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นแห่งนั้น ไปเจอกระเป๋าวางอยู่ ด้วยความสงสัยของเด็ก
พี่น้ำแข็ง เห็นมันแง้มๆอยู่เลยขอเปิดดูสิรูดซิปดูสิไอ้ระหว่างรูดฟืดปุ๊บบึ้มฮะ ค่ะ
ระเบิดขึ้นครั้งหนึ่งส่วนตัวยายจิดาภาคาดว่ามันน่าจะเป็นระเบิดประดิษฐ์ของไอ้พวกกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนช่างอะ
ยายเนี่ยเคยเห็นนะพวกนี้มันชอบมานั่งเล่นที่สนามเด็กเล่นแต่ยายเองก็ไม่ได้มีหลักฐานหรอกนะ
ว่าเป็นกระเป๋าของวัยรุ่นพวกนั้นจริงหรือเปล่ายายแค่สงสัยเฉยๆเพราะว่าวงจรปิดก็เสียอีกจับภาพไม่ได้
ยายเนี่ยเกรงว่าหลานจะเจ็บตัวฟรีเดี๋ยวไม่มีใครมารับผิดชอบอยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวเจ้าของระเบิด
ให้มาแสดงตัวมาเอาผิดให้ได้เลยส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เผยว่าระเบิดดังกล่าวน่าจะเป็นระเบิดไทยประดิษฐ์ที่วัยรุ่นชอบทำกันขึ้นมาเองครับ
ไว้ทำอะไรอะระเบิดพวกนี้ก็ไว้ทำร้ายคู่อรินี่แหละครับ